ส่วนกรณีเขยปืนโหดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
คือเขยคนนี้เขามีปัญหากับครอบครัวของพันรยาตัวเองค่ะ
แต่เมื่อสองคืนที่ผ่านมามีความเครียดส่วนตัวก็เลยเข้าไปก่อเหตุนะคะ
ใช้ปืนยิงพ่อตายิงลูกชายของพ่อตายิงลูกสาวของพ่อตา

วันนี้ค่ะครอบครัวของภรรยาไปรับศพทั้งสามศพนี้ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ไปรับที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ซึ่งหน่วยกู้ภัยเดินทางมารับศพทั้งสามศพนะคะ

คนแรกอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วนะคะชื่อวนายอุ้ยนำสกุลศรีเหลา
นางวิชุดาเอี่ยมใจดีอายุห้าสิบหกปี
และลูกชายก็คือนายโชติวัฒน์ปฐุมสูตรอายุสามสิบหกปีค่ะ
สามคนนี้ถูกในแสนปฐุมสูตรอายุหกสิบห้าปี
ใช้ปืนยิงเสียชีวิตภายในบ้านแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลจรเข้สามพันธ์อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้สามศพบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
ทั้งหมดเป็นคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ
อุ้ยเป็นพ่อนางวิชุดาเป็นน้องภรรยา
โชติวัฒน์ก็คือลูกชาย
ส่วนคนเจ็บคือนางอารีปฐุมสูตรอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นภรรยาของมือยิงนั่นแหละ
ทีนี้กล้องวงจรปิดค่ะบันทึกพฤติการไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
ก็จะได้ยินเป็นลักษณะของเสียงนะคะ
นี่เป็นนาทีที่เสียงปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดของนายแสนดังขึ้น
ดังขึ้นต่อต่อกันประมาณ สามถึงสี่ นัดเลยนะคะ
ว่าจะเป็นเสียงขณะที่นายแสนกำลังยิงนางอารีพันรยาก่อน
หลังจากนั้นไปยิงนายโชติวัฒน์ปฐุมสูตรลูกชาย
รวมถึงนางวิชุดาน้องภรรยาและยิงนายอุ้ยพ่อตา
จากนั้นในแสนค่ะขับรถกระบะหลบหนี

จากคลิปในกล้องวงจรปิดนะคะแตกตื่นตกใจ
วิ่งหนีชุลมุนเพราะเกรงว่าจะถูกลุกหลงนะคะ

วันนี้ญาติได้มอบอำนาจให้กับทีมกู้ภัยเป็นผู้เดินทางมารับศพแทนค่ะ
เนื่องจากญาติส่วนใหญ่ติดธุระเกี่ยวกับการเตรียมงานศพที่สุพรรณ
ศพของในอุ้ยพ่อตาและศพของนางวิชุดาน้องพันรยา
จะนำประกอบไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดโพธาราม

นำไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อรอทางน้องสาวเดินทางกลับจากต่างประเทศถึงจะมีพิธีศพ
ส่วนบรรยากาศวันนี้ที่บ้านค่ะหลังจากที่เกิดเหตุพบว่า
ญาติพี่น้องพากันเตรียมงานทำอาหาร
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแขกมาร่วมงานศพนะคะ
แต่ว่าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ขณะเดียวกันพบว่านางม่วยศรีเหล่าอายุแปดสิบสามปี
แม่ยายของในแสนผู้ก่อเหตุค่ะมานั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
อาการคือโศกเศร้าเสียใจอะค่ะแล้วก็คอยมีลูกมีหลานมาให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดบอกว่าเรื่องนี้ยังทำใจไม่ได้เลยสำ
รับงานศพที่วัดโพธารามตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทองจังหวัดอ่างทองเป็นวัดใกล้บ้าน
สาราการประเรียนเป็นสถานที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิต
พบว่ามีการเตรียมโรงเย็นสองโรงไว้ด้านในศาลา
มีการตัดดอกไม้หน้าโรงศพที่สาราตั้งศพ
เพื่อที่จะรอศพเดินทางมานะคะ
ส่วนนางอารีพันรยาผู้ต้องหาถูกยิงเหมือนกัน
บริเวณศีรษะล่าสุดกู้ภัยแจ้งกับทีมข่าวมานะคะ
ที่เห็นโรงเย็นสองศพก็เพราะว่ามันเป็นข่าวร้ายนะคะ
ภรรยาเสียชีวิตแล้วนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพอูทองแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหาในแสนค่ะ
ข้อหาแรกฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยปืนของผู้ต้องหาที่ใช้ในการก่อเหตุมีทะเบียนถูกต้อง
ตำรวจนำตัวในแสนไปฝากขังที่เรือนจำสุพรรณบุรีตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้อีกครั้งนะคะ
สรุปสูญเสียไปทั้งหมดสี่ศพค่ะ